ไปค่ะคุณผู้ชมพาไปดูดอกไม้สวยดอกพญาเสือโครงหรือว่าซากุระเมืองไทยกันหน่อย
ช่วงนี้นะคุณออกดอกบานสะพรั่งสีชมพูสวยงามแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่กำแพงเพชรนครสวรรค์นะคะคุณผู้ชมอุทยานแห่งชาติแม่วงอำเภอปางศิลาทอง
ดูสิดอกพญาเสือโครงเนี่ยกำลังออกดอกบานสะพรั่งสองฝั่งตลอดเส้นทาง
ตรงนี้เป็นทางขึ้นขุนน้ำเย็นไปจนถึงช่องเย็นบริเวณหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบ
แล้วก็ตรงหน่วยจัดการต้นน้ำขุนหมากก่อนถึงช่องเย็น
ช่วงนี้เนี่ยนะซากุระเมืองไทยเนี่ยเขาจะออกดอกสีชมพูแบบนี้
นักท่องเที่ยวระหว่างทางก็จะมาแวะถ่ายรูปมีการนำเต็นท์มากางพักแรม
ค้างบริเวณลานกลางเต็นท์ช่องเย็นแล้วก็ขุนน้ำเย็นเป็นการพักผ่อนนะ
ต้นปีแบบนี้รับลมหนาวดูม่านทะเลหมอกตอนเช้านะคุณ
เพราะว่าอากาศก็เย็นด้วยมีดอกไม้สวย
แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมคือเขาถ่ายภาพได้นอกจากดอกไม้สวยแล้ว
ยังมีนกที่หาชมยาก
ตอนนี้มันย้ายถิ่นมาจับคู่มา

นอกจากที่อุทยานแห่งชาติแม่วง
ที่เชียงใหม่เขาก็มีดอกพญาเสือโครงเหมือนกัน
มีเหมือนกันมีเหมือนกันถ้าได้ขึ้นไปจุดชมวิวดอยปุ๋ยเนี่ยไฮไลท์เลย
เส้นทางขึ้นหมู่บ้าน ขุนช่างเขี้ยนลานกลางเต็นท์ขุนช่างเขี้ยน
แล้วก็ยอดดอยปุ๋ยนะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรนี่ฮะนะ
ดอกนางพญาเสือโครงหรือว่าซากุระเมืองไทยก็กำลังผลิดอก
บานสีชมพูสะพรั่งแบบนี้แหละฮะอวด ท่ามกลางอากาศที่มันหนาวเย็นเก้าองศาเองอะ

เป็นดอกไม้เมืองหนาวอะเนอะนะแล้วก็โอ้ยหมอกก็ลงหนาทึบทีเดียว
ชาวเชียงใหม่ก็พาครอบครัวไปกางเต็นต์บนยอดดอยสุเทพปุ๋ย
นักท่องเที่ยวไม่เยอะช่วงนี้ก็มีโควิดด้วยนะฮะเนื่องจากว่าก็หลายคนก็อยู่บ้านก่อนนะฮะ

ทั้งไปกลุ่มวัยรุ่นคนในครอบครัวก็พากันไปพักค้างแรมกลางเต็นท์ทำกับข้าวกินกัน

ใช่ค่ะแล้วช่วงนี้ที่เป็นคนในพื้นที่เขาไปเนี่ย
คือเขาบอกว่าที่ตัดสินใจมาเที่ยวช่วงนี้เพราะอะไร
เด็กโรงเรียนปิดคือน้องไม่ต้องไปเรียน
จะต้องเรียนออนไลน์ในบางช่วงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เพราะว่าที่เขตดอยปุ๋ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีมาก
บางคนนะทำงานออนไลน์ก็มาทำงานไปด้วย
แหมคือเขาบอกว่าให้ work from home อันนี้ work from ดอยปุ๋ย
ผมดอย ใช่ค่ะแล้วก็มีเอ่อหมูกระทะเนี่ย

กินหมูกระทะร้อนท่ามกลางอากาศเย็น

แล้วก็ผ่อนคลายความเครียดจากช่วงโควิดแบบนี้
เจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็เตือนนักท่องเที่ยวนะ
บอกว่าใครที่จะขับรถขึ้นดอยช่วงวันสองวันนี้
ต้องระวังหน่อยเพราะว่าบนดอยเนี่ยมีหมอกลงหนาทึบเกือบทั้งวัน
ดูสิตอนที่นักข่าวของเราขับไปถ่ายภาพเห็นไหมคะ
ทัศนวิสัยมองไม่ค่อยจะเห็นชัดนัก
แค่ห้าสิบเมตรใช่ไหมใช่ไหม
ถนนมันลื่นด้วยจากละอองน้ำมีฝนตกลงมาบางช่วงบางเวลา
ดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาเลยบอกว่าขับรถขึ้นดอยตอนนี้
ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงหน่อยนะคะ